หมอดู คือหมอดูมัน หมอดูก็คือหมอดูเขาเอาสถิติอะไรมาดูว่าผมก็ไม่เคยไป ดูถูกอะไรเขา
พอดูก็ไม่ไปรู้
ทำนายไป หมอดูแต่ละเจ้าแต่ละเจ้าถูกกันเท่าไหร่ผิดกันเท่า
ไหร่ไปดูกันแล้วกันนะผมก็ไม่อยากเอาตรงนี้เป็นบรรทัดฐานนะ นี่คือเรื่องอะไรนายกเกิดเป็นเมีย เป็นกังวลหรือไม่ผมกังวลแล้วได้อะไรขึ้นมาล่ะใช่ไหม ก็ผมคือผม ผมเกิดมาแล้วผมก็เปลี่ยนวันเกิดผมไม่ได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆนี้ผมว่า คงไม่ใช่พื้นดวงอย่างเดียวนะมันคงเป็นเรื่องของการทำงานเป็นเรื่องของการ

นะผมก็ผ่านมาหลายรอบ
มาใช่ไหม วาจาอันไพเราะนะยังประโยชน์สู่ความสำเร็จ แล้วผมก็จะใช้

ของผม นะ กับท่าน

ที่เขามีอารมณ์บ้างอะไรบ้างก็ให้อภัยบ้างทีนะ เรื่องของการยื่นอภิปรายไม่
ใจนายกนะครมห้าคน ผมไม่บอกว่ามีปัญหาในการทำงานเขาก็เพิ่งท
มาห้าเดือนเอง ใช่ไหมห้าเดือนนะรัฐบาลที่ห้าเดือนนะจำไว้นะ
รัฐบาลที่แล้วรัฐบาลที่แล้วนี่รัฐบาลนี้ก็ห้าเดือนเพราะฉะนั้นการอภิปรายครั้งนี้เป็นการอภิ
ไปรัฐมนตรีในคณะรัฐมนตรีคณะนี้ชุดนี้ นะอย่ามาพันกัน
หมด มันเสียหายไปหมดอะ ไอ้สิ่งที่ทำไว้มันก็เสียไปด้วย นะทำ

มันไม่เข้าใจกันต่อไปจะทำอะไรต่อไป หลายอย่างที่รัฐบาลนี้ก็ทำในส่วนที่รัฐบาลก่อนๆก็ทำไม่ดีผมก็ทำต่อ นะผมไม่เคยไป ไปว่าอะไรเขาแล้วเว้นแต่ในเรื่องที่มันไม่ไม่ถูกต้องไม่เป็นไปตามกฎหมาย
เป็นเรื่องของกลไกองค์กรทำว่ากันอีกเดียวกับผม นะเพราะฉะนั้นอย่าเอาความไม่ชอบส่วนตัวมาว่ากันเรื่องประเทศชาติมาเรื่องอะไรอื่นนะครับผมไม่ได้วิตกกังวลอะไรทั้งสิ้นนะ